จบบอลโลกแล้วแต่ต้องลุ้นกันครับแฟนๆฟุตบอลโลกนะครับ
คนไทยทั้งหลายครับกิจกรรมของไทยรัฐกับไปรษณีย์ไทยนะครับ
ก็เดี๋ยวจะได้มาคัดแยกกันแล้วครับล่าสุดเนี่ยนะครับ
ปรายศนีย์ไทยทยอยส่งมอบปรายศนียบัตรรวมทั้งสิ้นนะครับ
กว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านฉบับนะครับให้กับสำนักงานใหญ่ของไทยรัฐ
หลังจากประชาชนร่วมสนุกนะครับส่งทายผลกันเข้ามาทุกภาคส่วนเลยครับ
ในประเทศไทยก็ลุ้นนะครับรางวัลมูลค่ารวมกว่าสิบห้าล้านบาท
ก็ยังต้องรอปรายศนียบัตรที่เหลือจากทั่วประเทศ
ซึ่งคาดว่าจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกอย่างละเอียดสองครั้งนะครับ ยี่สิบสาม
ธันวาคมแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องถึงสามรอบด้วยกัน
ในวันที่ สามถึงสี่ มกราคมปีหน้า
ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับทุกสี่ปีนะครับ
โอ้จะวุ่นกันแบบนี้แหละครับในไทยรัฐนะครับ
เดี๋ยวรอครับรอลุ้นครับผู้โชคดี